เป็นภาพความรุนแรงผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ลักษณะไปง้อหญิงสาวคนหนึ่ง
พอง้อไม่สำเร็จทำร้ายร่างกายนะคะ
ต่อยทั้งเตะเข้าไปที่ใบหน้านะคะ

เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอยากให้คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดู

คลิปนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

ก็คือคลินิกทันตกรรมแห่งหนึ่ง

เริ่มแรกเป็นลักษณะของผู้ชายกับผู้หญิงพูดคุยกัน
ที่บริเวณมุมกล้องคือเขามาแอบคุยกันตรงนี้ก่อนเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็เกิดการโต้เถียงกัน

หลังจากนั้นผู้ชายน่าจะมีอารมณ์โมโหมากขึ้นเนี่ย

เข้าไปที่ใบหน้าในจุดที่เรามองไม่เห็น

สาวเต็มเต็มแรงอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย
และหลังจากนั้นผู้หญิงก็พยายามวิ่งหนี
ล้มลุกคลุกคลานออกมาที่หน้าร้านคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย

ผู้ชายถามว่าลดละไหมไม่ค่ะ
เดี๋ยวกลับเข้ามาอีกทีแล้วเตะเข้าไปที่หน้าแบบนี้นะคะ
หน้าผู้หญิงหงายแล้วก็ซ้ำแบบนี้อีกหลายรอบ
ผู้ชายที่เข้ามาช่วยก็เกือบจะถูกเนี่ยค่ะ
ถูกผลักอกเกือบจะถูกทำร้ายร่างกายอีกนะคะ
เจ้าของคลิปคลิปนี้ที่เอามาเผยแพร่เป็นเพื่อนผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราแบบนี้
บอกว่าผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุทั้งเตะทั้งต่อยเพื่อนของเธอเนี่ย

ดังกล่าวเกิดขึ้นพื้นที่ดอนเมือง สอง มิถุนายนที่ผ่านมา
วันนั้นแจ็คมาง้อแฟนสาวที่เลิกกันไปแล้ว
แต่ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วยก็เลยถูกทำร้ายร่างกาย
เตะอาการก็คือจมูกหักนะคะ
ส่วนในแจ๊คผู้ก่อเหตุหลังจาก ทำความรุนแรงแบบนี้
หายไปไม่ได้ออกมารับผิดชอบใดเลย
แล้ววันที่เลิกกันนายแจ๊คเป็นคนที่ไล่เพื่อนของเธอออกจากบ้านเอง
แต่ชั้นไหนมาง้อขอคืนดี
และในเฟซบุ๊กก็มีการพร่ำเพ้อต่างนานานี่นะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพอได้ทราบข่าว

ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ในคลินิกนี่แหละ
วันที่สองช่วงเย็นเห็นฝ่ายชายมาตามง้อขอคืนดี
มีการฉุดกระชากร่างกายที่บริเวณหน้าร้าน
เหตุการณ์เอาไปเอามาบานปลายตามที่ปรากฏในคลิป
จากนั้นฝ่ายชายค่ะก่อเหตุเสร็จแล้วขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
ยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้มักจะเห็นฝ่ายชายมารอรับ
แล้วก็มาส่งหญิงสาวตอนเช้าตอนเย็นเป็นประจำเลย
ซึ่งเธอก็ไม่เคยสังเกตเห็นนะว่าทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกัน
แต่สุดท้ายไม่คิดว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นฝ่ายชาย
ลงมือรุนแรงขนาดนี้ฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ฝ่ายหญิงตอนนี้นะคะที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ยังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลใดนะคะ
บอกเพียงว่าตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะว่าจมูกหักส่วนตามตัวมีแผลถลอกค่ะ
หลังเกิดเหตุแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะคะ
ที่สพปากคลองรังสิต
ส่วนเรื่องคดีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกวัชรพงศ์ฉุยฉาย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรปากคลองลังศิตนะคะ

ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ชายที่ปรากฏในคลิป

แต่พรุ่งนี้ค่ะบ่ายโมงตรงจะเรียกฝ่ายหญิง
ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เช่นเดียวกับพ่อของฝ่ายชายก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วนะคะ
เพื่อที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจในช่วงบ่ายเช่นเดียวกันค่ะ